ว่าลูกชายคนโตอย่างน้องเสือเศรษฐการเนี่ย

จะเข้ามาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณเสกโลโซ
หลังจากนั้นคุณมีข่าวลือสะพัดออกมานะคะ
ว่าจริงแล้วเนี่ยคุณเสกเนี่ยยังใช้ผู้จัดการคนเดิม
จนบันเทิงไทยรัฐต้องขอนัดน้องเสือออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวหน่อย
โดยน้องเสือยืนยันว่าแม้อายุจะยังน้อย
แต่ได้ศึกษางานแล้วก็เป็นผู้จัดการของคุณพ่อตัวจริง
เพียงแต่ว่าเก้าวันที่ผ่านมาเนี่ยพาน้องไปเที่ยวญี่ปุ่น
คุณแม่ก็เลยรับงานแทนและสาเหตุที่ต้องมาดูแลคุณพ่อ
เป็นเพราะว่าที่ผ่านมาพ่อโดนโกงเงินเป็นสิบสิบล้านค่ะ
ส่วนสุขภาพพี่เสกตอนนี้ดีขึ้นมากนะคะ
อาการไบโพล่าก็บรรเทาลงและตื่นเต้นมากกับการขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ในรอบหกปี
ในวันที่สองสิงหาคมนี้ที่จังหวัดสระบุรี

ค่ะ เขารู้ครับมีคนมาหลอกเงินเขาเยอะอยู่
เขาอยากให้มีผู้จัดการที่มาแบบ มาจัดการแบบจริงๆแบบเชื่อใจได้เชื่อถือได้อะไรแบบเนี้ยก็ก็ต้องเป็นผมนะครับครับ
ส่วนประเด็นสาวนะคะน้องเสือก็ขอควงคุณแม่การวิพากรมาเปิดใจ

หลังจากที่มีเรื่องสะพ้ายมโนเยอะแยะเต็มไป

จริงและถ้าหากว่าน้องเสือจะเข้าวงการบันเทิงเจอสาวเยอะคุณแม่จะกลัวโดนหลอกหรือเปล่า
ไปฟังอีกมุมหนึ่งของแม่ลูกพี่การกับน้องเสือเขาเมาส์มอยกับบันเทิงไทยรัฐหน่อยค่ะ

ก็เขินนิดหน่อยนะครับ ครับ แต่คือชินแล้ว ค่ะ อืมแต่ว่า คุณแม่เป็นห่วงไหมคะ?

ไม่เป็นไรขอให้ป้องกันเป็นนะคะ

ไม่หรอกเขาฉลาดพอกันว่าเขาคงไม่โดนง่าย
ทำไปเล่นไปน้องเสือเนี่ยยิ่งโตยิ่งหล่อนะ
นะฮอตนะเดี๋ยวคุณแม่เนี่ยเตรียมเลยเช็ดหัวกระดายรอเลยจ้า